กันที่ข่าวนี้ค่ะเมื่อกี้จากตาใช่ไหมนี่มาดูที่ขาบ้าง
ขาของเด็กนักเรียนชายคนนี้เรียนอยู่ชั้นป ห้า
ถูกคุณครูเนี่ยเอาไม้เรียวฟาดสามที
เนี่ยโดนคุณครูตีเป็นรอยที่น่องแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวของน้องเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันหนักเกินไปหรือเปล่า
เด็กไม่ได้ตัดผมต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ท้ายที่สุดเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยครูก็มาขอขมาเลยนะคะ
ให้ดูร่องรอยบาดแผล เด็กตัวนิดเดียวเจอแบบนี้
น้องเนี่ยอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แล้วก็โดนคุณครูเนี่ยตีคือข้างละสามทีแหละคุณทัศนัยแล้วก็มันเป็นรอยหกรอยสองข้างแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้พอมันกลายเป็นข่าวเป็นคราว
ทางผอโรงเรียนค่ะผอถาวรมาพร้อมกับคุณครูที่ตี
ครูผู้ชายด้วยนะครูสมชายเนี่ยพอใส่ชุดกากีเนี่ยนะคะ
เห็นที่ยกมือไหว้ใช่ไหมคะมาที่บ้านของน้องเลย
มาขอโทษครอบครัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคุณครูที่มาด้วยกันคุณครูสมชายคนที่ตี
บอกว่าจริงที่ผมทำไปเนี่ยครูก็เหมือนพ่อคนที่สอง
ผมรักผมเป็นห่วงลูกศิษย์ผมรักลูกศิษย์เหมือนลูกนั่นแหละ
แต่ผมก็ยอมรับผิดนะที่ผมตีไปมันอาจจะรุนแรงไป
แล้วเพื่อความสบายใจของครอบครัวด้วยผมก็เลยมาขอขมา
ขอโทษผู้ปกครองคุณครูคือเสื้อน้ำเงินคนนี้

ฮักหลานเจ้าของ ผมคู่กับเป็นพ่อคนที่สองก็ฮัก
ลูกฮักหลานด้วยกันนะครับ ที่ผมทำไปก็คืออยากให้
ลูกได้หลานดีๆอยากให้เขาจำว่าสิ่งไหนดีๆเอออย่าเฮ็ดเด้ออะไร
ผมก็บ่เคยถึงดอก แต่ว่าผมก็พลาดจริงๆนะตีนิดหน่อย

น้อง เพราะว่าตีหมองอื่นก็ย่างมันเจ็บหลายเนาะใหญ่เนาะขอโทษเด้อคุณพ่อเพิ่นเด้อขออภัยหลายเด้อไอ้ใหญ่ขออภัย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ขอโทษคุณพ่อน้องขอโทษยายขอโทษแม่ใหญ่เนี่ยนะคะ
เป็นบรรยากาศที่ครอบครัวของน้องก็นั่งอยู่ด้วย
ถามว่าพอครูมาผอมาเรื่องนี้มันจบไหม
คุยกันอยู่เคลียร์กันอยู่ประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ขอโทษ
ฝั่งครอบครัวน้องเนี่ยไม่ได้ติดใจเอาความนะ
เรื่องนี้ก็เลยจบไปเพราะว่าทางคุณครูเองเนี่ยเห็นไหมคะ
สัญญาแล้วว่าหลังจากนี้จะไม่ตีนักเรียนอีก
แต่ที่เหตุผลบอกว่าผมยาวและผมน้องเขายาวขนาดไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
คุณทัศนัยเคยไหมล่ะตอนเรียนแล้วผมยาวนะ
ก็เคยแล้วคุณครูก็ผมโดนก้อนผมเอากันไกลมาขีบผมไปให้มันเป็นรอยแหว่ง
ตอนเย็นเราก็ไปตัดแล้วก็มาเรียนอีกวันหนึ่งอย่างนี้
ประเด็นก้อนผมเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีอีกนะว่าแบบขนาดไหนกล้อนจนอาย
จนไม่กล้าไปทำอะไรหรือว่าแค่เล็กน้อย
แต่ตีสามทีนี่คือน่องแตกทั้งสามทีเลยนะนะครับ
เอาเป็นว่าเขาขอเข้ามาขอโทษกันไปเรียบร้อยนะครับ